ช่วงโควิดแบบนี้อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอกสบายใจ
แล้วก็ต้องหาที่พึ่งยึดเหนียวจิตใจกันหน่อยนะ
หลายคนไปไหว้ไอ้ไข่ไปขอพรขอโชคขอลาบ
จะโชคดีแล้วก็มีคนโชคดีจริง
คราวนี้เขาก็เลยรวมตัวกันไปแก้บนไปถวายการแก้บนให้กับไอ้ไข่
ด้วยวิธีการอะไรไปดูค่ะ นี่เห็นไหมคะต้นผ้าป่าคุณผู้ชม อ่าฮะ
มากันพุ่มใหญ่ใหญ่เลยอย่างนี้นะคะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พากันมาทอดผ้าป่าสามัคคีถือว่าเป็นการแก้บนไอ้ไข่

อยู่ที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

ใช่ค่ะที่นี่เราเล่าข่าวให้ฟังอยู่บ่อยครั้งเลยนะ
วัดสมณตุ้มท่าก็เป็นวัดดังวัดหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็มีกุมารเทพหรือว่าไอ้ไข่เนี่ย
อยู่ที่นั่นหลายคนไปขอโชคขอลาบ
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่าก็ต้องกลับมาแก้บนตามที่ขอพรเอาไว้แหละ

เขาขอไว้ว่าให้ถูกรางวัลแล้วจะนำผ้าป่ามาถวายเป็นการแก้บน

พอมาถวายปุ๊บก็มีพระครูใบดีกาทศพลหรือครูบาหนุ่ยยานเวทีเจ้าอาวาสวัดสมณตุ้มท่า
เป็นผู้รับการถวายพร้อมกับให้ศีลให้พรแก่ญาติโยมนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีแล้วชาวบ้านก็พากันจุดทูบจุดเทียน
ขอโชคลาภกับไอ้ไข่อีกครั้ง

รถยนต์ปืนหนังสติ๊กขนมน้ำเขียวน้ำแดงแล้วยังมีรองเท้าสเก็ตด้วย

วัตกรรมลำหน้าของเล่นใหม่ๆแปลกมาเยอะเลยนะ จริงนะคะ นั่นน่ะสิถวายไอ้ไข่ให้ไปเล่นสเก็ต
จะได้เร็วแรงกว่าเดิมใช่ไหม ถวายสเก็ตไปให้ไอ้ไข่มันเล่นดิใช่ไหม ถวายถวายสเก็ตให้ไอ้ไข่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ถวายไอ้ไข่ไปให้สเก็ตเล่น เอานะก็ประมาณนั่นแหละนะว่าไอ้ไข่
ยังไม่มีทัศนมแต่สิ่งที่เรียกได้อยู่
ทันงวกยังได้อยู่แต่สิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยสนอกสนใจก็เนี่ยแหละค่ะ
งวดที่จะถึงนี้สิบเจ็ดมกราคมจะโชคดีอีกครั้งหรือเปล่า
อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไม่ใช่ทุกคนที่ขอแล้วจะโชคดีนะคะ